เหตุการณ์นี้ก็กลางวันแสกครับ

กระชากเอาสร้อยคอทองคำไปดื้อ

ผู้หญิงคนนี้ปั่นจักรยานมากำลังจะถึงบ้านอยู่แล้ว

แล้วเขาก็ทำแบบนี้ดูภาพวงจรปิดครับ

ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนี่ฮะขี่มอเตอร์ไซค์มา

เหยื่อเป็นผู้หญิงปั่นจักรยานมา

นี่เกิดขึ้นในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะครับ

จังหวะทำทีมันขี่เลยไปแล้ววกกลับมา

เสียหายชื่อว่าคุณสุจิตราอายุ สามสิบห้า ปี อีกแป๊บเดียวอีกนิดเดียวจะถึงบ้าน
ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอเรื่องนี้กับตัวและกลางวันแสกด้วย
เธอบอกว่าก็พยายามจะระวังตัวแล้วนะ
แต่จังหวะนั้นเขาทำเป็นถามทาง
เราก็หวังดีนึกว่าคนต่างถิ่น
แล้วเอื้อมมือมากระชากไปมันไวมากคุณ
โอ้โห กระชากไปปั๊บโชคดีว่าคนร้ายอะมันได้ทองไปสองบาท
ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะ แต่สิ่งที่คนร้ายมันไม่ได้ไปคืออะไรรู้ไหมครับ อา
เดี๋ยวเธอโชว์ให้ทีมข่าวดูลองดูภาพฮะ
เป็นเหรียญของหลวงปู่ดูวัดสแก่
โอ้โหรุ่นนี้นี่คือรุ่นหายากรุ่นแพงด้วยนะคุณ อุ้ยคุณรู้ได้ยังไงอะคุณเล่นพระเหรอ
ข้อมูลมา อ๋อโอเคครับเหรียญหลวงปู่ดูเป็นพระเครื่องเนื้อเงินวัดสแกรุ่นเปิดโลกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เหรียญนี้ครับ หายากราคาแพง ใช่ไหม
ที่คุณน้ำแข็งพูดเป๊ะเธอบอกว่าสงสัยบารมีหลวงปู่ดูช่วยไว้
เหรียญอยู่กับเธอ ทองสองบาทเสียดายไหมเสียดาย อา
เพราะว่าตอนนี้บาทหนึ่งก็สามหมื่นกว่าอยากได้คืนเหมือนกัน

ขี่จักรยานมาค่ะจากหน้าปากซอย อืม

มาแล้วก็มากลับบ้านมากลับรถตรงนี้เลย
แล้วก็กลับไปหาหนูไปจอดข้างหนู
หนูก็เอกใจแล้วว่าซอยนี่มาซอยหนึ่งจะมาถาม
หนูก็โยกตัวออกนิดนึงแล้วคือเหมือนว่าเขาก็แบบ
พูดอะไรไม่รู้แล้วก็ชากสร้อยหนูไปเลย
ตำรวจกำลังไล่เช็ควงจรปิดเพิ่มเติม
ตั้งแต่เส้นทางที่คนร้ายขี่มาคือเล็งเหยื่อล็อก เป้าแล้วมาก่อเหตุ ค่ะ
ก่อนที่จะวิ่งขี่รถหลบหนีไปนะครับ ผู้เสียหายบอกว่าพยายามที่จะวิ่งตามแล้ว
ตะโกนให้คนช่วยแล้วเพื่อจะได้ไล่จับคนร้ายแต่ไม่ทันจริง
ขอให้ตำรวจจับให้ได้โดยเร็วและขอให้ได้ทองคืนนะ
ทุกวันนี้นี่ทองหนึ่งบาทหนึ่งนี่อย่างที่บอกว่ามันแพงนะเนี่ยหายากด้วยนะครับ